ส่วนข่าวในวงการฟุตบอลไทยอันนี้เป็นภาพล่าสุดในรอบที่แล้วนะครับ
ชนาธิปเนี่ยเพิ่งเดินทางมาถึงในช่วงมาตีห้าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับ บี จี ปทุมก็ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ข่าวลือแต่อย่างใดนะครับ
เป็นเรื่องจริงนะครับกลับมาเล่น ในไทยนะครับ ซึ่งก็มีข่าวมาว่าค่าตัวเนี่ยสูงถึงเจ็ดสิบล้านบาทนะครับ
ชนะทิพย์ก็ เดี๋ยวจะเข้าแคมป์ สิบสาม มิถุนายนนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็พยายามจะหาโอกาสในการลงเล่นกับฟอนตาเล่
แต่ว่ามันยากนี่คือภาพล่าสุดนะครับที่เดินทางมาถึงในช่วงประมาณสักตีห้านะครับ
ก็มีแฟนบอลไปถามนะครับว่าสุดท้ายจะเอาไงอนาคตของตัวเอง
ชนะก็บอกว่าคงพูดได้แค่ว่าเขายังเป็นนักบอลของฟรอนตาเล่อยู่ในขนาดนี้นะครับ
คงพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าสัญญาก็ยังคงมีอยู่กับทีม
ก็ทำให้นักเตะเนี่ยครบ ยี่สิบสาม คนก่อนเดินทางไปอุ่นเครื่อง สอง นัดนะครับ
เกมของทีมชาติไทยอุ่นเครื่องนะครับไปเยือนหมดนะครับ

พอดีว่าเขาติดต่อประสานงานผมมาผมก็โยนต่อไปให้
ก็เป็นทีมเหมือนกันในการทำงานก็มาศึกษาหัวข้อดูรายละเอียดต่างนะครับ
เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศด้วยก็ได้น้องโบ้นะครับ
คุณเกริกชัยคุณโทหัวหน้าข่าวโต๊ะกีฬาแล้วก็ผู้ประกาศข่าวนะครับ
เป็นวิทยากรในการแนะนำแล้วก็มีการแชร์เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันหลายทีมก็ยังคงใช้หลักสูตรเดิมนะครับ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นวัฒนธรรมที่ผิดนะครับเป็นกฎระเบียบที่ผิด
ก็อยากให้โค้ชตัวจริงนะครับ ออกมาทำงานแล้วก็เรื่องของการให้ข่าวก่อนกับหลังเกม
ก็อยากให้เป็นโค้ชตัวจริงที่มาให้ข่าวด้วยเพราะว่ามันเป็นเสน่ห์และมูลค่าของลีกนะครับ
ส่วนตัวแทนโค้ชก็บอกว่าฝ่ายจัดไทยลีกจริงๆเนี่ยควรคิดให้ดีหาจุดที่ลงตัวก่อนจะออกกฎแบบนี้ก็ต้องรับฟังข้อคิดเห็นก่อน
อยากให้ทุกทีมนะครับช่วยกันสร้างวัฒนธรรมเพื่อรองรับทุกการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของไทยลีกในทุกเรื่อง
รวมถึงการใช้โปรไลเซนส์ในแบบสากลที่นานาชาตินั้นใช้กันครับ คนจบโปรทั้งหมด
เงินคนละห้าแสนบาทในการเรียนนะครับแล้วส่วนใหญ่เรียนแล้วก็ไม่ได้ทำงานกันจริงๆนะครับ
เมื่อสอบถามถึงเรื่องของโปรแกรมทีมชาติ
บอกว่าอย่าไปคิดเรื่องของผลแพ้ชนะในตอนนี้
แล้วก็คนอื่นจะปรับตัวกันได้ไหม
สำหรับทีมชาติในการต่อยอดลุยบอลโลกในอนาคตนะครับ